อย่างที่สัญญาไว้นะฮะตอนนี้เขารอเราอยู่แล้วครับ
เจ้าปีโป้สิโรธฉัดทองครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วที่นี่ที่เดียวครับ
อุบลราชธานีกันเลย
นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก

ศูนย์หน้าตัวเป้าหน้าใหม่ของทัพช้างศึกไทย

กลายเป็นผู้เล่นที่เหล่าบรรดาแผงปราการหลัง
ของหลายทีมต้องหวาดกลัว

ทำให้นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้
กลายเป็นตัวหลักของทัพช้างศึกไทย
เราไปดูว่าชีวิตหนึ่งวันของปีโป้
ดาวโรดของทัพช้างศึกไทย

ฮีโร่ตอนนี้อยู่ไหน

คิดว่าห้องตัวเองเลย
โอเคขอบคุณมาก

ผู้ติดตาม

อันนี้แหละครับตัวต้นเหตุเป็นคนรับโทรศัพท์เลย

เลย สนิทสนิทมากครับ

เวลามาไปไหนไปไหนมาไหนก็นอนด้วยกันตลอด
โบจะตัวเล็กมากเจอแกล้งตลอดอย่างเงี้ยครับ

มีฉายาอยู่ครับ

เน่น

ที่ที่จะแสบที่สุดนะครับ
ตอนเขา เตะบอลนี่เรา

People แบบ ไม่ค่อยมี

เห็นเวลาเพื่อนลงสนามในแมตช์ทีมชาติเงี้ย
เราดูเขาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเล่าให้ฟัง

อยากให้เพื่อน สู้ๆต่อ
ก็ วันนี้อาจจะทำได้ขนาดนี้ต่อไป

ต่อไปครับ เมื่อกี้เพื่อนเราแซวอะว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆเราไม่ค่อยอาบน้ำ จริงป่ะ ครับ อ่าเขาจะใส่ชุดเดิม อ๋อ

กับเพื่อนร่วมทีมสโมสร

พี่ตุ้ยครับพยายามจะชวนแกคุยมาก

แล้วยังไงถึงไปเต้น กับเจกับนั่นได้อะ

เออ โอ้

แต่ว่าบอกว่าจะไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
พอได้แชมป์ก็ลงไม่บอกเลย ปกติไม่ชอบเต้น ก็ ฮะ ก็เต้นนะ
เต้นยังไงเต้นแบบในคลิปนั้นเลยเหรอ เต้นก็ มีท่าเยอะอยู่ครับ โอ้ ได้
กเฉย ก็โยกโยกหัวก็โยกหัว คือพี่โป้เนี่ยคือมา

ตอนแรกๆดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะแบบ
คุยกับใครนะแต่ว่าความจริงแล้วผมว่าเขา ติ๊งต้องอะ
ตองอะอยู่ดีๆจะพูดอะไรก็พูดแล้วก็จะโหวกเวกโวยวายอะไร

กำลังมีอนาคตที่ดีกำลังกำลังดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมา โอ้โห ปีโป้ผมผมก็ งัดข้อแบบปีโป้คิดว่าใคร

ว่าผมตัวใหญ่อะไปยืนกับโป้อะโป้ตัวใหญ่กว่าผมอีกอะไรเงี้ยผมจับไปตัวแข็งปักเลย แล้วผมไม่รู้โอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมา
พูดถึงเพื่อนสนิทในแคมป์ทีมชาติไทยกันไปแล้วนะครับ

แกได้ใจเด็กน้อย ยังไง

แรกถ้าผมว่าถ้าถ้าได้ใจปุ๊บ
เรายอมเล่นถวายหัว ตอนนั้นแมตช์แรกแมตช์แรกที่ไป อืม อุ่นเครื่องกาตาร์ก่อน แก
ผมลงตัวจริงผมก็งงแต่วันนั้นผีเข้าเล่นดี
ระหว่างที่ฟิตซ้อมวอร์มร่างกายเรียกความฟิตกันอยู่นั้น

ลีลาการซ้อมของเจ้าปีโป้
ลีลาชั้นเชิงเหมือนนักมวยมากเลยครับ
ไปฝึกซ้อมมวยมาจากไหนกันละเนี่ยปีโป้
ชอบดูครับแต่ว่าไม่เคยต่อย แล้วอันนี้ซ้อมเองว่าทำไมดูทรงต่อยมวยทรงได้

ก็ ถ้าดูจากหน้ากับ ชื่อแล้วมันก็ไม่ใช่เลยครับ
น่าจะตั้งชื่อว่าก้อนหินหรือว่าอะไร

เล่นเล่นแรงหน่อย

ไม่ได้
เบื่อบ้างไหมซ้อมทุกวัน ปกติถ้าเราไม่ได้ซ้อมเราก็ไปเตะเล่นของเราทุกวันอยู่แล้ว เหมือน เตะเล่นเตะบอลเตะอะไรซ้อมเล่นครับนี่ก็เหมือนเราทำเรารักด้วยเลยมันไม่เบื่อ เตะอะไร อ๋อ คิด
ที่พอจะแบบคิดว่าเราไปได้นะ
ก็อยากไปญี่ปุ่นครับเพราะญี่ปุ่นเขาเก่งมากเลย
ไม่หรอกครับ
ไม่อิจฉามากกว่าแต่ว่าท้าทายมากกว่า นี่

ชีวิตเรามันก็มันก็โอเคแล้วนะ
เรามีต้นทุนน้อยกว่าเขาแต่ว่า
ถ้าเราทำให้ไปเทียบเท่าเขาได้

อืม

โป้จะมากินประจำตั้งแต่เขาเรียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ

โรงเลย